พอฝนตกมาแน่นอนถนนอาจจะพังอาจจะถูกน้ำท่วม
แต่จะพาไปดูถนนที่หนึ่งครับอยู่ที่สุรินทร์

ชาวบ้านบอกว่าพังมาเป็นร้อยปี

เป็นร้อยปีไม่ใช่โลกมนุษย์แต่ว่านี่คือโลกพระจันทร์แล้วครับ
ตรงจุดไหนที่รถสามารถวิ่งได้โดยไม่ต้องประคองบ้างคะ โอ้ โห โอ้โ ห ไม่น่าจะมี ฮะ ดูเอาละ กันครับ
ขระช่องจอมครับที่บ้านจานถนนหลักเลยครับในการเข้าหมู่บ้านบ้านโคกปิดของจังหวัดสุรินทร์เขา
แล้วจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ไปอีกหลายหมู่บ้านนะครับ
เส้นทางนี้แล้วก็สามารถที่จะสัญจรเข้าตัวเมืองไปยังอำเภอสังขระได้
ระยะทางตรงนี้ประมาณสักสองกิโลครึ่ง

แล้วเป็นแบบนี้ตลอดสองกิโลครึ่งเลยนะครับนะฮะซึ่งการใช้เวลาการเดินทางแค่สองกิโลครึ่งนะ
ใครขับรถไปประมาณสักครึ่งชั่วโมง กว่าจะผ่านไปได้
เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่เรียบเลย

เป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะรถยนต์ก็ไปยากรถจักรยานยนต์ก็ไปยากนะครับ
มันลำบากแบบนี้แหละครับยิ่งฝนตกนะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่
เละเป็นโครนครับนะต้องระวังหลุมระวังบ่อเสี่ยงกับรถล้มอีก
รถจะพังอีกนะฮะชาวบ้านบอกแบบนี้โอ้โหนี่นะ
มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้ว
ถ้าเกิดจะนับปีกันเป็นร้อยปีเหมือนกัน
ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงไม่เคยมีการแก้ไข
โดยเฉพาะคนเจ็บป่วยคนที่ท้องใกล้คลอดยิ่งลำบาก
เพราะไปโรงพยาบาลเนี่ยรีบไม่ได้ถ้าเกิดไปแบบรีบเนี่ยเดี๋ยวท้องเด็กจะคลอดออกมาเอา
นะฮะบางครั้งนะชาวบ้านต้องพาคนท้องไปโรงพยาบาลต้องขับกันช้า
เพราะหลุมมันเยอะกระแทกไปอันตรายด้วย เนี่ยดูสิครับ เบาๆวัยรุ่น
ก็เลยฝากมาบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยไปซ่อมไปทำให้ใหม่ทีครับ
นี่ความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงครับ?
ที่สุด เพราะว่าถนนคือบางทีอะเวลาเราเจ็บไข้หรือแบบคนท้องอะไรเงี้ย
จากทางเข้าหมู่บ้านมาจนถึงหมู่บ้านประมาณระยะทางเกือบสามกิโล

ลูกพี่ลูกน้องอะค่ะก็คือเจ็บท้องคลอดลูกก็คือ

ยิ่งถ้าฝนตกก็คือไม่ได้เลย เพราะว่ามันก็ลื่น

แล้วเด็กที่เขาไปโรงเรียนคือมันต้องใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักถูกไหมคะ

มันก็กระเด็นเลอะเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยายก็ขับรถจักรยานสามล้อที่มันเป็น electric อะ
เป็นไฟฟ้าก็ลื่นล้มขาบวมก็ยังไม่หายจนตอนนี้

ถนนหรือคลื่นคะทำไมมันถึงโยนตัวขนาดนี้เวลาที่ขับผ่านไปเนอะ
ทีมข่าวก็ไปถามให้นะฮะถามอบตบ้านจาน
บอกว่าโอ๊ยไม่ได้นิ่งนอนใจรู้แล้วเห็นแล้ว
แต่ว่าคือของงบอยู่ตอนนี้งบผ่านสภามาแล้ว
ได้มาสามแสนครับเดี๋ยวจะลงหินคลุกให้ก่อน
เพื่อทำลาดยางตอนนี้กำลังประกาศหาผู้รับเหมา
แต่ว่าขอให้ผ่านช่วงมรสุมช่วงของหน้าฝนแบบนี้ไปก่อน

นี่คือเขามาร้องสื่อแล้วก็ถือสอบถือเสียมมาจัดการกันเองด้วยส่วนหนึ่ง
ช่วยกันไปก่อน เอาดินข้างทางมาถมบ่อไปก่อน นะคะ
ไม่รู้กี่รุ่นแล้วค่ะโตจนผ่านวัยรุ่นผ่านวัยทำงาน
จนถึงวัยผู้สูงอายุไม่รู้กี่รุ่นแล้วค่ะ
ถนนนี้นะคะฝากด้วยค่ะ